อีกหนึ่งคลิปที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
บอกว่าเป็นคลิปอ้างว่าเป็นการลองของ
ใช้เครื่องลางของขลังผูกไว้กับตัวไก่เอาไปผูกไว้กับตัวไก่
จากนั้นใช้อาวุธปืนยิงใส่ในระยะเผาขน

คือจะดูว่าเอาเครื่องรางไปนี้ไปผูกไว้แล้วจะหนังเหนียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะปืนจะยิงออกหรือเปล่า
ตามความเชื่อของของขลังชิ้นนั้นนะคะ

เสียงไก่เหมือนกันนะ

ชะกันใช้อาวุธปืนลูกโม่นะคะยิงใส่ไก่ตัวหนึ่ง
ซึ่งไก่ตัวนี้ผูกเครื่องลางของขลังไว้
โดยเหนียวไกลไปสามนัด
ไก่วิ่งหนีกระเจิงไปพร้อมความดังกับเสียงปืนนั่นแหละนะคะ

ก็มีการเข้าไปดูผลงานของกลุ่มชายชะกันนี้
ปรากฏว่ากระสุนปืนที่ชายชะกันกลุ่มนี้อ้างกันว่า

กลับไม่ระคายผิวไก่ตัวนี้แม้แต่น้อยเขาอ้าง

วิ่งหนีไปพร้อมกับเสียงปืนหรือเปล่านะคะ

ทีนี้ในกลุ่มมีการพูดออกมาเป็นภาษาท้องถิ่นด้วย
จับใจความได้ว่าของเขาขลังจริงยังไม่เข้า
เขาพูดกันในคลิปสื่อสารกันในคลิปนะคะ
อกจากนี้ค่ะมีชายอีกหนึ่งคนเข้ามาใช้ปืน
ยิงซ้ำกระสุนก็ไม่เข้าไปอีกนะคะ

ภาพในคลิปแสดงให้เห็นว่าทั้งหมดได้ทำการใช้เชือกมัดขา
และใช้เครื่องลางของขลังที่อ้างกันว่าแขวนเอาไว้ที่คอของไก่
ก่อนที่จะเหนียวไปตามภาพที่ปรากฏในคลิป
และทีนี้แหละถูกแชร์ต่อกันไป
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานานะคะ
บางคนบอกว่าทารุณกรรมสัตว์นะลักษณะแบบนี้

แล้วก็พูดในมุมประชดประชันบอกว่า
หากของขลังที่ว่ามีอนุภาพอยู่ยงคงกระพันจริง
ทำไมไม่ลองกับพวกเดียวกันเองเลยล่ะเขาบอกแบบนี้
บางคนมองว่าเป็นเรื่องคล้ายกับพวกขบวนการต้มตุ๋นทำแบบนี้
โชว์คลิปออกมาเพื่อที่จะขายเครื่องลางของขลังที่มีมานานแล้ว

แต่บางคนก็ว่าไปตามความเชื่อนะคะถามว่า
ถามหาว่าเป็นเครื่องลางของขลังชนิดใดหรือว่าหลวงพ่อวัดใด
แต่ว่านี่แหละค่ะสามแนวทางด้วยกัน
แต่หลายคนบอกว่ามันอยู่ที่เจตนานะ
ความตั้งใจที่เหมือนลักษณะจะยิงไก่เนี่ย
แค่เจตนานี้มันก็ผิดแล้ว